คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นเรื่องนี้เนี่ย

นักร้องนักแต่งเพลงอดีต

ค่ายแล้วนะคะเพราะตอนนี้เธอออกมาเรียบร้อยแล้ว

นำเอกสารไปยื่นคำร้องขอความช่วยเหลือ

กับทนายสงกรานอัจฉริยทรัพย์
กรณีเกิดปัญหาทางด้านสัญญาศิลปิน

ผู้สาวขาเลาะที่ตอนนี้โด่งดังมาก

กับอดีตผู้จัดการค่ายประจักรชัยหายทองคำ

แล้วก็มอบหมายให้ทีมทนายความดำเนินการ
ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป

ต้องการจะเจรจาเพื่อหาข้อยุติ

ภายในเจ็ดวันนี้เท่านั้นนะคะ

กลายเป็นประเด็นลามปามเหมือนกันนะคะ

ทางน้องอาร์มชุติมาอีกแล้วนะคะ

คนก็ติดตามกันมากมายเลยนะคะ